สัปดาห์ก่อนเราคุยกันไปแล้วเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ตลาดหุ้น
ต้องรู้อะไรบ้างเรียนรู้ความสำเร็จเรียนรู้ความล้มเหลวทำยังไง
ส่วนวันนี้ครับถ้าหากว่าอยากจะลงทุน
เคยลงทุนทองคำก็เคยได้ก็เคยเจ็บก็เคย
แต่อยากจะมองหาทางเลือกการลงทุนอื่นเพิ่มเติม
จากสนามทองคำสู่สนามหุ้นต่างกันไหมเหมือนกันหรือเปล่า
ต้องเรียนรู้อะไรบ้าง เราพูดคุยกันในวันนี้นะครับ
กับคุณแพทย์ภาววิทย์กลิ่นประทุมครับผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุน
จากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ พี่แพทสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ
มีเงินนับเป็นน้องมีทองนับเป็นพี่แต่สมัยนี้อาจจะไม่ใช่แบบนั้นแล้ว
มีมีหุ้นเป็นนู่นเลย พี่ ใหญ่ เป็น เป็น เออเป็นพี่ใหญ่เลย
เอาเขาจัดอันดับเศรษฐี เมืองไทยมาแล้วไง อ่าสังเกตไหมว่าในอันดับหนึ่งในสิบ เออเออใช่ใช่
ไม่มีใครรวยจากเล่นหวย แต่รวยจากเล่นหุ้นเนี่ยครึ่งหนึ่ง
ใช่ แล้วส่วนใหญ่คือเป็นมูลค่าที่เพิ่มขึ้นด้วยอะ อย่างอย่างเช่นตลาดที่ฟรอปเขาบอกใช่
เขาก็บอกว่าโอ้โหอเมริกานี่คือรวยจากตลาดหุ้นเยอะมากพันล้านกว่าเนี่ย
เยอะเกินเกินครึ่งเกินครึ่งของเศรษฐีโลกน่าจะมาจากหุ้น ถ้าเราเข้าใจ อืม
ดังนั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บหลายคนเลยอยากเข้ามาสู่ตลาดหุ้นเลยพี่แพทย์
โดยเฉพาะบางคนลงทุน ทองคำมาก่อน จะกระโดดเข้ามาตลาดหุ้นได้ไหมครับ?อืม
มันเหมือนมันต่างกันไหมพี่แพท ต้องคิดคล้ายๆกัน
คิดคล้ายๆกัน เพราะว่าอะเราเอามาดู เจ็ด ข้อแล้วกันที่เตรียมมาว่า

ข้อที่ต้องรู้สำหรับคนที่เคยลงทุนทองคำและอยากจะมาลงทุนหุ้น ใช่ใช่
ข้อแรกครับพี่แพท คืออย่างแรกนะคือทองกับกับหุ้นเนี่ย
จริงๆมันเป็นสินทรัพย์เหมือนกัน สินทรัพย์ก็คือว่าสิ่งที่เอาเงินไปวางไว้เฉย เออ
ระยะยาวมันมันจะต้องขึ้น เออดังนั้นเราต้องเลือกให้ถูก อืม
คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเฮ้ยสองอย่างเนี่ยมันคล้ายๆกัน อืม
เป็นสินทรัพย์ มีมูลค่าเพิ่มได้ เป็นสินทรัพย์ ใช่
แต่ระหว่างทางร่วงได้เหมือนกันนะ อ่าถูกต้องไม่แต่ว่าคนคนรวยเนี่ยถามว่า
หลักการคนรวยจริงๆ อะเวลาได้เงินมาจากเงินเดือนได้ค่าจ้างอะไรมา อืม ครับ
เขาก็จะเอาเงินไปใส่สินทรัพย์ นั้นสองอันนี้เป็นสินทรัพย์โอเคผ่านทั้งคู่ อืม
เหมือนกัน อะ ข้อที่สองคือ อ่าเหมือนกันไปข้อที่ สอง
อ่ามันมันได้เหมือนกัน เพราะมันระยะสั้นมันผันผวนมาก ฮะ อ๋อ
อันนี้คนที่บอกคนขาดทุนเนี่ย เพราะว่าเขามาเล่นสั้น อืมอืม
จังหวะเนี่ยสมมติไปซื้อ สอง ปีที่แล้วยังถืออยู่อะไร
ตอนนี้มันก็ยังมันก็ยังขาดทุนอยู่ ถูกไหมแต่แต่ถ้าเกิดมอง อืม
ยาวๆจริงๆอะทองไม่ได้ขาดทุน คือคุณออมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ครับ
ใส่ใส่ไปเนี้ยถ้าคุณเข้าใจเนี่ยยังไงก็รวย

เราดูง่ายๆหุ้นมันคือเราคือการเรา

เราซื้อธุรกิจที่เขาทำธุรกิจจริงๆจริงๆถามว่า

เพราะส่วนใหญ่เวลาไปซื้อเราไปซื้อหุ้นที่คนเขาเชียร์กัน
ตัวนี้มันแรงนะไอ้พวกแรงของปลอมหมด

ของจริงเนี่ยจริงซื้อตรงไหนถึงซื้อผิดจังหวะนะ

ธุรกิจที่อยู่รอบตัวเราธุรกิจใหญ่ๆรอบตัวเราก็เศรษฐี

พวกนี้ถามว่าคือคุณไปติดหุ้นแบบนี้ตรงไหน

คือต้องหาของดีที่เป็นของจริงลงทุน

ทองคนรู้อยู่แล้วไงว่าของ ปลอมจะไปซื้อ ถูกไหม อืมแต่ หุ้น

หุ้นเนี่ยกับทองเนี่ย
ทองเนี่ยเก็บไว้เนี่ยมันไม่งอกเพิ่มถูกป่ะ อ่า

จะรวยต่อเมื่อเราเอาทองนั้นไปขายราคามันขึ้นใ ช่ไหมอาอืม
แต่หุ้นเนี่ยเก็บไว้เนี่ยมันดีกว่าทองนิดนึง
ตรงที่ว่ามันงอกเพิ่มทุกปี
ปันผลไง อ่ามันเหมือนเราเก็บหุ้นไว้เนี่ย ถามว่าสุดท้ายมันงอกมันโตขึ้นเรื่อยๆไง กองมันใหญ่ ด้วยปันผล มันเลยโตขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆ อ่านี่ เป็นข้อดีอ๋ออะปันผล เออเออ ด้วยปันผล อืม อืมอืม แต่ถ้า เป็นทองคำคือมันต้องรอส่วน
อับปันผลไง

ภัดปัชฌาโมะอาจจะพูดว่าเป็นภาระในการเก็บรักษาและดูแลถ้าเป็นทองคำใช่ค่ะหัวว่าโทษลำบากในบ้านยังน่ากลัวเลยอ่ะ
ใช่ดูแลยากมันมีภาระในการเก็บรักษา

อยู่โบรกเสร็จโบรกก็ดูดูดูแลเก็บรักษาให้ถูกไหม อืมอืม
หน้าที่เราคืออะไรเรารับเงินปันผลอย่างเดียว อืม
คือไม่ต้องมีภาระและ แถมได้ปันผลด้วย คือ ไม่
เราไม่จำเป็นจะต้องมามาถือใบว่านี่เราซื้อหุ้นอะไรเงี้ย
โชว์ไม่มีใครรู้เราด้วยคือปลอดภัยกว่า
คือถ้าซื้อทองมันใส่แล้วมันยังคนยังเห็นอันตรายได้ถูกไหม
ใช่ มันก็มีข้อดีข้อเสียถูกไหม ทอ อืม
ทองถ้าใส่มากเกินไปมันก็มีมีความเสี่ยงมีภาระ
ถูกไหมเออแต่แต่หุ้นมีมากเกินไปไม่เป็นไร
มีเยอะนี่มันก็เหมือนเงินมาหาลอยมาหาเราเราไม่ต้องทำอะไรถูกไหม
ระบบเขาก็มีความปลอดภัยในการช่วยดูแลด้วย

สำหรับคนที่ไม่ชอบความยุ่งยากไม่ต้องแบบเก็บไว้ที่บ้าน
เก็บไง ต้องซื้อเซฟหรือเปล่า อะไรเงี้ย เออๆๆ อือ ๆ ๆ ๆ
ไม่ต้องมีคนดูแลให้แล้วเขาเขาแถมปันผลให้เราด้วยนะ เออ อืม

เจ็ดเนี่ยเหมือนกันทั้งสองอย่างเลยก็คือว่า
ถ้าเราซื้อทองหรือว่าหุ้นที่ดีเนี่ยระยะยาวเนี่ย
เราเก็บเป็นมรดกให้ลูกหลานได้
เพราะเศรษฐีที่เราดูเนี่ยคุณคุณสังเกตไหมครับ
ว่าเศรษฐีทั้งหมดเนี่ยที่เขามีรวยครึ่งหนึ่งรวยจากหุ้น

ดังนั้นระยะยาวเนี่ยเขาก็เอาตรงนี้ส่งต่อให้ลูกหลานเหมือนกัน

เราเก็บภาระคนมาป้นอะไรมาอีกเยอะถูกไหมแต่
แต่หุ้นจริงมันเป็นแค่ใบหุ้น

เพราะรวยรวยจากหุ้นจริงเนี่ยมันมันได้เงิน

เออมันได้ปันผลมันได้สิ่งมันจ่ายเรา
เศรษฐีเขาเลยเก็บสิ่งนี้ส่งต่อให้ลูกหลาน

ทำยังไงถึงจะคิดได้แบบนี้พี่แพทย์

แล้วก็เฮ้ย get แล้ว โอ้ยแม่เจ้าเออเออเออเออ

คือปรับวิธีคิดแล้วก็ปรับพฤติกรรมด้วย

หรือหรือนอกจากฟังพี่แพทย์วันนี้แล้ว

พี่แพทย์ไปด้วยไปด้วยไหมฮะ ไม่ได้ไป